แต่เหตุผลนั้นเป็นเพราะอะไรไปติดตามกันดูค่ะ
หลังจากที่ยุติความสัมพันธ์กับสาวแซ่บต้นหอมสกุลตลาไปนั้น
ก็ยังคงไร้วี่แววว่าเจ้าตัวจะสารสัมพันธ์กับสาวคนไหนแบบจริงจังอีกครั้ง
ซึ่งเผยว่าตอนนี้หัวใจยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่
เนื่องจากยังไม่มีเวลาที่จะดูแลใครให้ดี
แต่ยอมรับว่ามีคนที่ผ่านมาเข้ามาพูดคุยกันบ้าง
แต่อยู่ในสถานะเพื่อนเท่านั้น
และยังไม่ได้คบหาใครในฐานะคนพิเศษค่ะ
โดยตอนนี้นะคะขอโฟกัสเรื่องงานในวงการ
และการก่อสร้างธุรกิจวิลล่าที่จังหวัดเชียงใหม่แบบเต็มตัวก่อนค่ะ ผมผมไม่มีครับพี่ครับ ไม่เหงาครับพี่เพราะ
พี่น้องๆดีฮะตอนนี้ยังไม่อยากมีครับพี่เพราะว่ามีเนี่ยแน่นอนว่าผมไม่มีเวลาให้เขาแน่นอนครับเพราะว่าผมต้องทำงานครับพี่ช่วงนี้ทำแต่งงานครับ

เราจะเปิดธุรกิจก่อนประมาณสิ้นเดือนนี้

ก็เชิญชวนทุกคนอยู่แล้วครับไปกันครับ